มาดูกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลายจังหวัดที่ก้าวไกลนี่เขาโอ้โหถล่มทลายล้มยักษ์ได้หลายพื้นที่เหมือนกัน
คุณผู้ชมครับนะฮะโดยเฉพาะนี่ฮะปั่นจักรยานล้มยักษ์ เออนะฮะ นี่ไง
เอาไปดูกันหน่อยฮะไปดูที่เขตเลือกตั้งที่ยี่สิบแปดเขตจอมทองบางบอนหนองแขม
เจ้าของพื้นที่เดิมคุณวันอยู่บำรุงไง นะฮะจากเพื่อไทยครองมาหลายสมัย
แต่ครั้งนี้ต้องเสียแชมป์ให้กับคนนี้คุณไอซ์รัชนก ปั่นจักรยานหาเสียงอย่างหนักจนชาวบ้านจดจำได้
เสียงถล่มทลาย สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อ สองหมื่นหกพัน อะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานขอบคุณประชาชนถึงบ้าน
นะฮะคุณวันยังไปโพสต์คอมเมนต์แล้วก็บอกว่าดินดีกับน้องไอซ์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากดูแลประชาชนแทนผมด้วยนะฮะแล้วน้องไอซ์เองก็ไปตอบกลับว่าขอให้พี่เอ็นดูเหมือนน้องคนนึงนะตักเตือนได้
แนะนำได้อะไรแบบนี้นะฮะโอ้โหอันนี้ก็เป็นการปั่นจักรยานล้มยักษ์จริงเนาะนะครับ
ส่วนเขตเลือกตั้งที่ สิบ เขตดอนเมืองถิ่นของคุณการุณโหสกุลที่ย้ายจากเพื่อไทยไปอยู่ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยนะคะ
แพ้ให้กับก้าวไกลเหมือนกันค่ะคุณเอกราชอุดมอำนวยนะคะคะแนนเนี่ยสามหมื่นแปดกับสองหมื่นสองอะ
นี่ก็ช็อกไปตามตามกันเหมือนกันนะคะ ส่วนเขต สิบหก คลองสามวา อดีตดาวสภาคุณจิรายุห่วงทรัพย์จากเพื่อไทย
แพ้ให้กับผู้สมัครหน้าใหม่ก้าวไกลคุณพิมการกีรติวิราปกรณ์นะคะ
ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเส้นได้นี่ค่ะได้เข้ามาเป็นสอสอสมัยแรก
ทิ้งห่างเหมือนกันสี่หมื่นกับสองหมื่นเจ็ดอะ นะฮะ
มาดูนี่หน่อยนะฮะเขตยี่สิบของราชกระบัง
อันนี้แบบหายใจลดต้นคอตุ้มต่อมกันใหญ่เลย
นี่นะฮะนี่ฮะสี่คะแนนอะ

มันสี่คะแนนต้องนับใหม่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ

ใช่ฮะคุณธีระรัฐนะครับจากเพื่อไทยก็ฝ่ากระแสฟีเวอร์ของด้อมส้มไปได้แบบสี่คะแนนอย่างที่ผมบอกไปนะ
นะฮะก็นำคุณชุมพลจากก้าวไกลไปแล้วก็ยืนหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเขตนี้ก็คือเขตเจ้าเก่าของเขาแล้วเขาลงพื้นที่จริง
ต่างจังหวัดบ้างนะคะก้าวไกลไม่ได้แค่ล้มยักษ์ล้มบ้านใหญ่ด้วย
แบบไม่มีใครคาดคิดอ้ำอึ้งกันไปหมดระยองค่ะ
ก้าวไกลล้มคุณสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงสสเขตสอง
เนี่ยสามหมื่นแปดกับสองหมื่นสามอะค่ะ
คุณกริจศิลปชัยนะคะ
ส่วนชนบุรีตระกูลคุณปลื้มที่ย้ายกลับพักเพื่อไทย
ฝ่ากระแสก้าวไกลไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
ก้าวไกลคว้าที่นั่งชนบุรีไปเจ็ดจากสิบที่นั่งนะคะ
โดยเฉพาะเขตหกคุณสุกุมลคุณปลื้มภรรยาของคุณสนทิยาคุณปลื้มอะค่ะ
ก็แพ้ให้กับคุณกริจชีวธรรมมานนท์จากก้าวไกลเหมือนกัน
ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่เราทราบวันนี้ว่าเชียงใหม่เหมือนเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทย
แต่ถูกก้าวไกลตีไปครับ

ปักทงส้มได้เจ็ดเขตในสิบเขตนะฮะ
กระแสคนรุ่นใหม่ก็แรงเกินต้านทำให้แชมป์เก่าที่เคยชนะทุกเขตเหลือได้สองเขตเท่านั้นเอง
นะครับก็ทางด้านคือคุณจุลพันธ์เขตห้าแล้วก็คุณศรีโสภาเขตสิบ
ส่วนพลังประชารัฐแทรกมาได้หนึ่งเขตเท่านั้นนะครับ
อุบลราชธานีนี่ก็ช็อกการเมืองของอุบลเหมือนกันนะคะ
เพื่อไทยรวมพลังพักใหม่
ชนะเลือกตั้งไปสองเขตล้มช้างบ้านใหญ่อะคุณ
คนแรกคือคุณสมศักดิ์บุญประชมหรือเสียเชียงนะคะผู้สมัครเขตสิบ
ทิ้งห่างจากอดีตสสสามสมัยของเพื่อไทยคุณสมคิดเชื้อคง

เจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลลำปางก่อสร้างศรีสมหวัง
เป็นประธานชมรมคนรักน้ำยืนคือเข้าถึงชาวบ้านอย่างมากในช่วงโควิดไงคะ
รับส่งชาวบ้านป่วยส่วนคุณสมคิดเนี่ยชาวบ้านบอกเออเห็นหน้า
อดีตสสสามสมัยเห็นหน้าอยู่แต่เห็นแต่ในทีวีนะ
ตัวจริงไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อืมคนที่สองคุณพิมการพลสมัครค่ะ
สจหน่อยนะคะผู้สมัครเขตสามเพื่อไทยรวมพลังล้มแชมป์เก่า
อย่างคุณชูวิทย์พิทักษรพันลบสสเพื่อไทยหลายสมัยเหมือนกัน
คุณพิมการนี่เขาก็ค่อนข้างสนิทสนมกับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบช่วงโควิด
วิ่งรับส่งคนป่วยเหมือนกันก็เลยได้ใจไปเต็ม
คุณพิมการก็บอกค่ะว่าดีใจที่ประชาชนให้ความไว้วางใจ
ถึงแม้จะเป็นพักเกิดใหม่ก็ตามนะคะ

แล้วก็ลงสมัครแค่สองคนทั้งประเทศได้ทั้งสองคนนะคุณ

อยู่กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดเวลาพี่น้องมีทุกข์
ลงพื้นที่ไปหา ผู้ผู้ป่วยอะค่ะติดเตียงอย่างเงี้ย
ที่ทำประจำนะคะลงไปหาผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงวัยนะคะ

คือพูดง่ายๆเราไม่เคยทิ้งพื้นที่ ครับ
มาดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่ปักทงส้มไปได้
อดีตสสสมุทรสงครามห้าสมัยอย่างเจ๊โอนะฮะ
คุณรังสิมารอดรัศมีที่ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปอยู่ไทยสร้างไทย

คุณรังสิมาบอกว่าก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ
แล้วก็ประกาศวางมือทางการเมืองเลย
แล้วก็ขายหอยดองแช่แข็งต่อไปตอนนี้ก็กำลังสร้างโรงงานอยู่
ก็อะเลิกเล่นการเมืองไปแล้วนะครับนอกจากนี้ก้าวไกลยังได้
แลนด์สไลด์สสยกจังหวัดไม่ว่าเป็นสมุทรปราการล้มตระกูล
อัศวะเหมโอ้โหอันนี้ก็ครองพื้นที่มายาวนาน
มรยองด้วยจันทบุรีตราดนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม
และใต้เองก็ได้ภูเก็ตทั้งจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ